แรกพาไปนู่นเลยครับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
มีใครไปติดอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ไม่มี
แต่เป็นที่ที่เราสองคนได้ไปทำข่าวกันนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยทางด้านของพระครูบาบุญชุ่มได้มีการทำพิธีการสวดถอน
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อให้หน่วยซิลนั้นทำการไป
กู้อุปกรณ์ต่างออกมาจากถ้ำหลวงได้หลังจากที่หยุดพักกันไปแล้วก็มีการปิดถ้ำ
แล้วก็รอให้น้ำลดรอทุกอย่างพร้อมก็เข้าไปกู้อุปกรณ์ออกมาจากถ้ำนะครับ
พระครูบาบุญชุ่มนะฮะก็เป็นพระเกจิชื่อดังของเมืองล้านนานะครับ
เดินทางไปที่บริเวณหน้าถ้ำถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายนะฮะ
ที่เคยไปปฏิบัติงานรวมทั้งชาวบ้านนะครับไปทำพิธีการสวดถอน
โดยมีพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
แล้วก็น้องทีมหมูป่าทั้ง๑๓ชีวิต
ก็ไปร่วมพิธีเพื่อไปสวดขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็คือเจ้าแม่นางนอนนะฮะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำนะฮะ

แล้วก็ถวายเครื่องสักการะขอขมาต่อสารเจ้าแม่นางนอน
ดวงวิญญาณของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม

ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำหลวง
ก่อนเข้าปฏิบัติภารกิจไปเก็บกู้อุปกรณ์ที่ตกค้างอยู่ในถ้ำ
หลังจากช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
บ่ายเมื่อวานเนี่ย หน่วยซิลชุดที่หนึ่ง สี่สิบแปด นายเข้าไปที่ถ้ำตั้งแต่เช้าเลยคุณผู้ชม
ก็ไปเคลียร์พื้นที่นะฮะวางระบบสื่อสารติดตั้งเรื่องของระบบไฟฟ้าส่องสว่าง
แล้วก็ออกมาเปลี่ยนชุดที่สองอีกยี่สิบสี่นาย
เข้าไปทยอยขนย้ายอุปกรณ์จากถ้ำออกมา
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่หน่วยซิลทั้งหนึ่งร้อยสิบนายแล้วก็อาสา
เป็นอาสาสมัครศูนย์เฝ้าระวังและเตือนภัยพิบัติเชียงบรายรวมกว่าสองร้อยนาย
จะปฏิบัติภารกิจเก็บกู้อุปกรณ์ต่างสามวัน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคม
ก็คาดว่าทุกอย่างจะสำเร็จแล้วก็นำออกมาได้และทุกคนก็ปลอดภัย
ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
เราเอาใจช่วยเพราะเรารู้ว่าข้างในเป็นอย่างไร
ในช่วงที่เราไปทำข่าวเรารู้ว่าข้างในนั้น สภาพลักษณะเป็นอย่างไร
มันหนักแล้วมันเหนื่อยมากแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลอยู่เยอะแยะมากมาย